ผู้ชายอายุหกสิบเอ็ดปีมีอาชีพขับรถแท็กซี่ค่ะ
หึงเมียกลัวว่าเมียจะไปมีคนอื่น
ตัดสินใจใช้มีดจ้วงแทงไปที่ร่างกายของเมีย
รวมแล้วนับได้สักประมาณห้าแผล
จนกระทั่งเมียเสียชีวิต
หลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมลูกสาวกลับมาบ้านมาเจอ
พยายามโทรศัพท์ไปบอกพ่อว่าแม่เนี่ยถูกใครฆ่าไม่รู้
ถูกคนร้ายมาแทง เสียชีวิต ลูกไม่รู้ อ๋อลูก ไม่รู้ อ้าว

พ่อรับโทรศัพท์ลูกถามว่าแม่มึงตายแล้วใช่ไหมพ่อนี่แหละ
เป็นคนแทงเองพ่อนี่แหละเป็นคนลงมือสังหารเองนะคะ
นี่ค่ะผู้ตายก็คือนางสมหวังอายุสี่สิบสามปี
เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำชั้นล่างบ้านเช่า

คือผู้ตายถูกแทงด้วยอาวุธมีดปักคาหน้าอกเลยนะคะ
แล้วก็ตามร่างกายก็ถูกมีดอันเดิมจ้วงแทงไป

ส่วนคนก่อเหตุก็คือสามีของผู้ตายนั่นแหละ
ชื่อว่านายจิตติอายุหกสิบเอ็ดปี

ตำรวจสนบางเขนค่ะมีการสอบสวนสาเหตุเบื้องต้น
พบว่านายจิตติหึงหวงกลัวภรรยาจะไปมีชายใหม่
ก็เลยตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
หลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บนายจิตติค่ะ
อย่างที่บอกไปก็โทรคุยกับลูกสาว
บอกว่าพ่อเป็นคนฆ่าแม่ของเจ้าเอง
หลังจากนั้นก็ขับรถแท็กซี่หลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืดเมื่อวานนี้นะคะ
จนกระทั่งตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่ม
นายจิตติคนก่อเหตุได้
ความคืบหน้าเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจโทอนันต์วรศาสตร์
รองผู้กำกับการสืบสวนสนบางเขนบอกว่า
ตอนนี้ได้รับการประสานจากตำรวจโรงพักน้องแคร์จังหวัดสระบุรี
ว่าไปพบรถแท็กซี่ยี่ห้อโตโยต้าอัลติสสีเหลือง
หมายเลขทะเบียนททหารสบศหกเก้าห้าสองกรุงเทพ
ที่นายจิตติผู้ก่อเหตุใช้หลบหนีขับรถแท็กซี่คันนี้หลบหนีไป
ไปพบรถคันนี้ถูกนำจอดทิ้งไว้ที่ใต้ต้นไม้
ในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อำเภอน้องแคร์
พอไปตรวจสอบสภาพรถนะตำรวจโรงพักหนองแคร์ไปตรวจสอบสภาพรถ
ปรากฏว่ารถเนี่ยถูกปิดล็อกทั้งสี่ประตูไม่พบตัวนายจิตติผู้ต้องหาก็เลยประสานไปที่
สากรแท็กซี่นาสยามจำกัดเจ้าของอู่ที่ผู้ต้องหาเนี่ยมาเช่ารถไปขับ
บอกว่าช่วยหน่อยให้นำกุญแจสำรองมาเปิดรถให้หน่อย
พอเปิดเสร็จปุ๊บตำรวจเขาก็เลยเอารถแท็กซี่คันนี้
เก็บรักษาไว้ที่สนบางเขนท้องที่ที่เกิดเหตุ
พร้อมกับประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานมาเก็บรอยนิ้วมือแฝง
เพื่อประกอบเป็นหลักฐานทางคดีต่อไปนะคะ จนถึงตอนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมตำรวจก็ยังไม่ลดละความพยายามนะคะพยายามที่จะสืบสวนว่า
เอ๊ะนายจิติตอนนี้เคลื่อนไหวอยู่ที่ไหนอย่างไร
ล่าสุดยังพบนะคะว่าเคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่จังหวัดสระบุรี
เขตรอยต่อกับจังหวัดลบบุรีซึ่งพนักงานสอบสวนบอกว่าตอนนี้
พยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐานไปขอสารอนุมัติออกหมายจับ
ในข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ